คุณผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปดู
ว่าสุริยุปราคาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า มีนาคมนี้
ประเทศไทยนั้นมีโอกาสจะเห็นเป็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวง
แค่บางส่วนเท่านั้น ในอดีตนั้นประเทศไทยเคยเห็นสุริยุปราคามาแล้วหลายต่อหลายครั้งติดตามจากรายงานครับ สุริยุปราคาในประเทศไทยตามบันทึกที่ถูกค้นพบเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรอยุธยาเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน
ซึ่งเป็นสุริยุปราคาบางส่วนในรัชสมัยสมเด็จพระนารายมหาราช
สำหรับสุริยุปราคาเต็มดวงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เกิดขึ้นมาแล้วถึง ห้า ครั้ง
ตั้งแต่ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ครั้งแรกมีความสำคัญต่อวงการวิทยาศาสตร์ของไทยอย่างมาก
เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงคำนวณเวลาเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง
ได้ล่วงหน้าถึงสองปีว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ปรากฏการณ์ครั้งนั้นทำให้คนไทยขนานนามพระองค์ว่าทรงเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย
ถัดมาอีกเจ็ดปีเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงอีกครั้งเมื่อวันที่หกเมษายนสองพันสี่ร้อยสิบแปด
โดยเป็นครั้งแรกที่เห็นได้ในกรุงเทพมหานคร ครั้งนั้นมีคณะนักดาราศาสตร์ตะวันตกเข้ามาตั้งค่ายสังเกตการณ์ที่จังหวัดเพชรบุรี
หลังจากนั้นคนไทยต้องรอนานถึง ห้าสิบสี่ ปี จึงเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงขึ้นอีกครั้งในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
ครั้งนั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดสตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส สามารถ
มองเห็นได้ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด
เสด็จไปที่จังหวัดปัตตานีเพื่อทอดพระเนตรปรากฏการณ์สุริยุปราคา
หลังจากนั้นทำให้เกิดการประดิษฐ์เครื่องมือศึกษาดวงอาทิตย์ได้
โดยไม่ต้องพึ่งสุริยุปราคาอีก
ถัดมาอีก ยี่สิบหก ปี เกิดสุริยุปราคาครั้งที่สี่ขึ้นในประเทศไทย
สามารถรับชมปรากฏการณ์ได้ในหลายจังหวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน
นับเป็นครั้งที่สองที่เห็นได้ในกรุงเทพมหานคร
และเป็นสุริยุปราคาที่ใช้เวลาบังดวงอาทิตย์นานที่สุดถึงเจ็ดนาที
มีการถ่ายทอดสดปรากฏการณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
และล่าสุดเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ใน สิบเอ็ด จังหวัด
ได้แก่แนวจังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จนมาถึงจังหวัดสระแก้ว
ซึ่งประชาชนให้ความสนใจอย่างมาก
มีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ทั่วประเทศครั้งแรก
และยังเป็นแรงสำคัญกระตุ้นให้เกิดการศึกษาวิจัยดวงอาทิตย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆ
และจากการตรวจสอบด้วยคณิตกรพบว่าสมัยอาณาจักรอยุธยา
เกาะเมืองกรุงศรีอยุธยามีความน่าจะเป็นที่จะได้เห็นสุริยุปราคาเต็มดวงพาดผ่านถึงสามครั้ง
ในรอบ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก
โดยเฉลี่ยทั่วโลกจะใช้เวลาประมาณ สามร้อยหกสิบ ปี ถึงจะได้เห็นสุริยุปราคาเต็มดวงในจุดเดิมอีกครั้ง
ส่วนสุริยุปราคาเต็มดวงอีกครั้งในอนาคตจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นับจากนี้ไปอีก ห้าสิบสี่ ปี หรือ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด วัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
อีก ห้าสิบสี่ ปีข้างหน้าถ้าหากคุณผู้ชมต้องการจะรับชมสุริยุปราคาแบบเต็มดวง
ระบุนะครับว่าในพื้นที่ประเทศไทยนอกจากประจวบคีรีขันธ์แล้วก็จะมีตั้งแต่
ระนองนะครับไล่ขึ้นไปตามแนวคลาดนี้ครับระนองชุมพรประจวบคีรีขันธ์
มาจนถึงจันทบุรีแล้วก็มาจนถึงที่ตราดครับ
แนวนี้จะเป็นแนวคลาดพาดผ่านแบบพอดิบพอดีจะทำให้สามารถเห็นสุริยุปราคา
ได้แบบชัดเจนและมีโอกาสเห็นแบบเต็มดวงด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่เรานำมาให้คุณผู้ชมติดตามและเตรียมพร้อมก่อนวันที่ เก้า มีนาคมนี้
ที่เราจะเห็นสุริยุปราคาแบบบางส่วน ค่ะ
พลาดครั้งนี้รออีกประมาณสัก สาม ปี ถ้าอยากจะเห็นเต็มๆ ห้าสิบสี่ ปีข้างหน้า
หวังว่าเราทุกคน และคุณผู้ชมอาจจะมีแรงยกแผ่นฟิล์มกรองแสงมาดูไหวนะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้หลายคนรอแล้วนะคะสำหรับปรากฏการณ์สุริยุปราคา